เอาใจคนที่อยากจะไปเที่ยวงานประเพณีกันก่อนเลยนะคะ

บุรีรำตอนนี้ก็มีงานขึ้นเขาพนมรุ้งค่ะ
ชมแสงสีเสียงสุดตรการตา

เสียงของนำมาเลยนะครับ

ตรการตาของนางรำนะนางอับสรานะมีพราม
คือก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดเตรียมงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
งานนี้ต้องขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสประสบการณ์ดี
เพราะว่านอกจากจะได้ชมศิลปะการแสดงวัฒนธรรมดีแล้วนี่นะคะ
ยังจะได้สัมผัสปรากฏการณ์แสงอาทิตย์สาดส่อง สิบห้า ช่องประตูปราสาทพนมรุ้งกันด้วย

งานนี้ถือว่าเป็นงานที่หลายคนรอคอยนะ

และประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งนี้นะคะจะจัดวันที่ สามสิบ มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน
ภายในอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งตำบลตาเป๊กอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
โดยพิธีเปิดจะมีขบวนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ
ขบวนแห่พาหนะเทพผู้พิทักษ์ทิศทั้งสิบขบวน
เสด็จพระนางภูปตินทรัศมีเทวีด้วยนะคะ
อันนี้เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะ
ส่วนช่วงกลางคืนค่ะคุณผู้ชมจะมีการแสดงสุดยิ่งใหญ่ตระการตาแสงสีเสียงมิติใหม่ของประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งเลยนะคะ

เป็นการย้อมองค์ปราสาทพนมรุ้งด้วยแสงสีที่สวยงามแล้วก็มีบทบรรยาย
บอกเล่าเรื่องราวมนต์คลังของมหาเทวาลัยค่ะ
แล้วก็สำคัญเลยเนี่ยนะมีการจำลองแสงอาทิตย์ศาสตร์ส่องลอดสิบห้าช่องประตูในเวลากลางคืน
นี่จะได้รู้ถึงเรื่องราวที่มาที่ไปนะในจังหวัดบุรีรำนี่เอง
ถูกต้องแต่ที่เห็นอยู่นี้นี่คือภาพการเตรียมงานนะเมื่อสักครู่นี้
แต่ถ้างานจริงที่จะจัดขึ้นเร็วนี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
คุณผู้ชมคะถ้ามีเวลาอยากให้ไป แล้วก็วันที่ สามถึงห้า เมษายนนี้
จะมีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ศาสตร์ส่องลอดประตูช่องเขาพระวิหารเขาพนมรุ้งนี่นะคะ
ช่องประตูหลายคนเชื่อนะว่าถ้าได้มีโอกาสไปสัมผัสด้วยตา
ไปอยู่ในบรรยากาศเนี่ยจะได้ความเป็นสิริมงคลถือว่าได้บุญใหญ่อีกแบบหนึ่ง
คือเราเคยแต่เห็นในหนังสือในภาพตามโซเชียลนะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ไปเห็นด้วยสายตาตัวเองเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามหัศจรรย์มาก
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
จริงทุกปีนักท่องเที่ยวเขาก็ไปรอดูนะครับ

แต่ปีนี้ก็คาดว่าน่าจะได้ลุ้นกันแล้วก็น่าจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ